แล้วก็ไปขอซิมการ์ดขึ้นมาใหม่นะครับ
สุดท้ายถูกโอนเงินจากโมบายแบงกิ้ง

ล่าสุดวันนี้ทางด้านของกศชเอง

เพื่อเยียวยาแล้วก็แก้ปัญหาต่อไป
ทำไมถึงปล่อยให้มิจฉาชีพนั้น

โดยที่ไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนครับ
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง

ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วก็ผู้เสียหายที่ถูกปลอมสำเนาบัตรประชาชน
ในการโอนเงินออกจากบัญชีไปเก้าแสนกว่าบาท
ทางด้านของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมออกมาเปิดเผย
บอกว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นแล้วก็ดำเนินการเป็นกระบวนการที่ไม่ต่ำกว่าสามคน
ล่าสุดรู้ตัวคนร้ายแล้วเป็นเยาวชนเป็นเด็กหนุ่มอายุสิบเก้าปีอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการแฮคเกอร์ข้อมูลเคยถูกดำเนินคดีมาแล้ว
แล้วก็เพิ่งจะออกมาจากสถานพินิษฐ์ซึ่งตำรวจเองก็จะออกหมายจับในวันนี้ด้วยนะครับ
นายพันธ์สุธีมีลือกิจผู้เสียหายก็ต้องการให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเนี่ย
เพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการในการไปเปิดซิมการ์ดใหม่
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีก
ส่วนเงินที่ถูกโอนไปเนี่ยก็ได้รับคืนมาจากธนาคารเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะครับ
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการสำนักงานกศชก็บอกว่า
ตอนนี้กศชได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดในการตรวจสอบการทำงานของบริษัททรู
โดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปอีกไม่นานนะครับ
ตามหลักเกณฑ์ของทรูแล้วลูกค้าที่ไปใช้บริการเปิดซิมการ์ดใหม่
จะต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงมาขอนะครับหรือให้บุคคลอื่นมาแทน
แต่ว่าต้องมีใบมอบอำนาจหรือว่าหนังสือมอบอำนาจหรือว่าต้องมีใบแจ้งความยืนยันด้วยนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นความผิดพลาดของพนักงานทรูครับ
ที่ไม่ยอมตรวจสอบเอกสารให้รอบครอบ
เพราะมิจฉาชีพได้แจ้งว่าบัตรประชาชนหายไป

แล้วก็ต้องการจะเปิดใช้บริการซิมการ์ดใหม่นั่นเองครับ